การนั่งสมาธิและก็ทำสมาธิกำลังเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศนะครับ
รวมไปถึงอินเดียซึ่งก็เป็นต้นกำเนิดของศาสนาพุทธ
ถึงแม้ว่าประชากรส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาฮินดู
ก็พบว่าการสวดมนต์และก็การนับลูกประคำตามศาสนาพุทธนิกายมหาญาณ
สามารถช่วยสร้างความสงบทางจิตใจให้กับพวกเขา
ท่ามกลางสภาพสังคมที่วุ่นวาย
ช่วยให้พวกเขาได้ค้นพบพลังบวก
และก็ทำให้ชีวิตส่วนตัวและก็การทำงานดีขึ้น
และนั่นก็ทำให้ตอนนี้มีคนหันมานิยมร่วมกลุ่มกัน
เพื่อสวดมนต์กันมากขึ้นครับ
นี่คือเสียงสวดมนต์ในบทสวดนำเมียวโฮเรงเงเคียว
หรือสัทธรรมปุณฑรีกสูตร
ซึ่งทุกคนต่างมีพื้นฐานอาชีพและความเชื่อที่แตกต่างกัน
แต่เหตุผลที่ทำให้พวกเขามาสวดมนต์
คือต้องการให้พิธีนี้ช่วยปลอบโยนจิตใจจากภาวะความเครียดของหน้าที่การงาน
และสิ่งแวดล้อมอันเร่งรีบที่พวกเขาต้องเผชิญในเมืองหลวงของอินเดีย
พิธีปฏิบัติที่ไม่ซับซ้อนและการปราศจากข้อบังคับที่ไร้เหตุผล
เป็นปัจจัยที่ทำให้ศาสนาพุทธได้รับความสนใจจากคนที่อยู่นอกพุทธศาสนา
นักแสดงฮอลลีวูดและผู้ไม่เชื่อในการมีอยู่ของพระเจ้า
จนถึงชาวคริสต์และชาวยิวที่ห่างเหินกับศาสนาของตัวเอง
ขณะที่ปัจจุบันการสวดมนต์แบบพุทธมหาญาณกำลังเผยแพร่เข้าไปในอินเดีย
ประเทศที่คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู
โดยกลุ่มคนที่เข้าร่วมสวดมนต์คือชนชั้นกลางระดับบนของอินเดีย
ที่ต้องการหาหนทางบรรเทาปัญหาในชีวิตของตัวเอง
รูมาโลก้าวัย ห้าสิบสี่ ปี
หนึ่งในผู้ร่วมสวดมนต์ซึ่งทำงานในสถาบันสอนผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินบอกว่า
มีความฝันตลอดมาว่าจะทำโรงเรียน แต่เพราะความรับผิดชอบจากการแต่งงานและดูแลลูกๆสองคนทำให้ต้องวางความฝันเอาไว้ก่อน
จนกระทั่งอายุ สี่สิบ กว่าและได้เริ่มสวดมนต์ จึงตระหนักว่ายังไม่สายที่จะทำให้ฝันเป็นจริง
โดยตอนนี้เธอทำสถาบันสอนผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
เพื่อช่วยฝึกให้พวกเขามีทักษะในการหางาน
ซึ่งแน่นอนว่างานของเธอมีความท้าทายและกดดัน
แต่การเลิกงานกลับบ้านเราได้สวดมนต์
ช่วยให้เธอเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเอง
ที่จะทำงานช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น
ส่วนกอราฟซาบูผู้บริหารธนาคารวัย สามสิบสี่ ปีบอกว่า

โดยการสวดมนต์เป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จในชีวิต
เขาบอกว่าการสวดมนต์และหลักปรัชญาของมันเอง
เชื่ออย่างจริงจังถึงศักยภาพที่ไม่สิ้นสุด
รวมถึงเคารพและให้เกียรติความเป็นมนุษย์
เขาคิดว่าการสวด มน ต์ ทำให้เขา คำนึง ถึงมนุษยธรรม มาก ขึ้น Uh, and it really believes in interconnectedness of life.
ทำให้เขาเข้าใจความเชื่อมโยงของชีวิต
เข้าใจความทุกข์ของผู้อื่นและยื่นมือออกไปช่วยเหลือ

ตัวเองก็จะยิ่งมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นเท่านั้น
ซึ่งเขานำมุมมองนี้ไปใช้กับเพื่อนร่วมงานด้วย
ขณะที่นำมรัตตาบันเกียวัย สามสิบสอง ปี
ซึ่งทำงานในบริษัทสิ่งพิมพ์แห่งหนึ่งบอกว่า

ตัวเธอเองและคนรอบข้างสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเธอ
จากแต่ก่อนเธอเป็นคนเจ้าอารมณ์ความอดทนต่ำ
ชอบขึ้นเสียงใส่คนอื่นและเงียบซึมเป็นบางเวลา
แต่ตอนนี้เธอกลายเป็นคนร่าเริงมองโลกในแง่ดีมากขึ้น
รบตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น
ยังบอกว่าการสวดมนต์เปลี่ยนชีวิตตรงที่ปลุกความรู้สึกเห็นอกเห็นใจที่หลับไหลอยู่ในตัวขึ้นมา
และพร้อมที่จะหยิบยื่นมันออกไปให้ใครก็ตามที่กำลังเผชิญความทุกข์
บทสวดนำเมียวโฮเรงเงเคียวเริ่มถูกเผยแพร่ในคริสตศตวรรษที่ สิบสา
โดยพระญี่ปุ่นชื่อพระนิชิเรนไดโชนิน
ซึ่งเชื่อว่านี่เป็นกุญแจแห่งการรู้แจ้ง
หรือการเข้าถึงความสุขที่แท้จริงของมนุษย์
ขณะที่ปัจจุบันมีองค์กรพัฒนาเอกชนอย่างสมาคมสร้างคุณค่าสากล
ที่นำพุทธธรรมของพระนิชิเรนไปเป็นแนวทางปฏิบัติ
เพื่อเพิ่มศักยภาพของบุคคล
ซึ่งปัจจุบันสมาคมมีสมาชิกทั่วโลกกว่า สิบสอง ล้านคนใน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศ